เกิดขึ้นช่วงเวลาสักประมาณสามทุ่มครึ่งเมื่อคืนที่ผ่านมานะคะ
มีผู้ชายคนนึงนอนเสียชีวิตอยู่อะค่ะ
ที่บริเวณปากทางเข้านิคมบางกอกฟรีเทรดโซน
ที่อำเภอบางสาวทงจังหวัดสมุทรปราการ

ผู้เสียชีวิตเป็นผู้ชายอายุสิบเก้าปี
คนก่อเหตุเป็นผู้ชายแต่เป็นลักษณะของสาวประเภทสอง
หลังก่อเหตุก็หนีแต่ว่ารอปภตรงนี้เขาช่วยกันควบคุมตัวเอาไว้

คนก่อเหตุเขาบอกว่าก่อนหน้าที่จะมาก่อเหตุนี้
เขาไปมีเรื่องมีราวกับเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัย

แล้วเขาก็ได้ยินว่าเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยคนนี้
โทรศัพท์คุยกับพักพวกเหมือนกับจะยกพวกมาดักทำร้ายร่างกายเขา
เขาก็เลยพกมีดพอออกมาจากที่ทำงาน
ก็เหมือนกับมีผู้ชายมาดักทำร้ายเขาจริง
เขาก็เลยเอามีดที่เตรียมมาเนี่ยแทงเข้าไป
จนเนี่ยเสียชีวิตไปคนหนึ่งเขาบอกว่าอีกคนนึงหนีไป
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อคืนสักประมาณสามทุ่มครึ่งนะคะ
ตำรวจสพบังเสาทงจังหวัดสมุทรปราการได้รับแจ้งว่ามีผู้ชาย
ถูกแทงด้วยมีดเสียชีวิตนะคะ
อย่างที่บอกว่าอยู่ที่ปากทางเข้านิคมบางกอกฟรีเทรดโซน
ก็เจ้าหน้าที่ไปทั้งหมอทั้งอาสามูลนิธิป่อเต็กตึงอะค่ะ
พบร่างของนายกรวีจำปารุณอายุสิบเก้าปี

ถูกแทงเข้าที่ชายโครงด้านซ้ายหนึ่งแผล
ตอนที่เจ้าหน้าที่ไปถึงยังหมดสติหายใจรวยรินอยู่

เจ้าหน้าที่พยายามปั๊มหัวใจอะค่ะ
แต่คาดว่ามีดเนี่ยน่าจะแทงไปถูกอวัยวะสำคัญ
แผลเดียวเลยอะค่ะเสียชีวิตนะคะ
ปั๊มหัวใจแต่ยื้อชีวิตไว้ไม่ได้ก็สุดท้ายเสียชีวิต
คนก่อเหตุคือนายสุชาติอาจอุดม
หรือเบียร์อายุสามสิบเก้าปีเป็นสาวประเภทสองค่ะ
คือหลังจากก่อเหตุเนี่ยเขาก็พยายามจะหนีนะ
แต่ถูกเจ้าหน้าที่ถูกรอปภของนิคมนี้ค่ะ
ไล่ตามจับตัวเอาไว้ได้
ของกลางมีดปลายแหลมยาวประมาณสิบเก้าเซนติเมตรก็ยังอยู่นะคะ
ก็คุมตัวไปสอบสวนที่โรงพัก
นายสุชาติคนก่อเหตุเขารับสารภาพ
ว่าก่อนก่อเหตุเนี่ยเขาทะเลาะกับเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัย
ของบริษัทที่ตัวเองทำงานอยู่
ก่อนจะเลิกงานได้ยินเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยคนนี้
โทรศัพท์เรียกพักพวกให้มาดักทำร้าย
เขาก็เลยกลัวกลัวว่าจะมีคนมาดักทำร้ายจริงเหมือนที่เขาได้ยินมา
เขาก็เลยพกมีดปลายแหลมติดตัวมาด้วยค่ะ
พอเลิกงานเขาก็ออกมาขี่รถจักรยานยนต์มา
พอมาถึงหน้าป้อมยามมีผู้ชายวัยรุ่นสองคน
ขี่รถจักรยานยนต์มาปาดหน้าแล้วลงจากรถเข้ามาทำร้าย
นายสุชาติบอกว่าเห็นท่าไม่ดีแล้ว
ก็เลยล้วงหยิบเอามีดปลายแหลมที่พกติดตัวมาค่ะต่อสู้
แทงไปครั้งเดียวไปถูกนายกรวี
สุดท้ายเนี่ยพอแทงเสร็จปุ๊บคนที่มากับนายกรวีเนี่ยเขาวิ่งหนี
นายกรวีก็พยายามที่จะวิ่งหนีแต่ก็ไปเสียชีวิตเนี่ยนะคะครับ
เจ้าหน้าที่บอกว่ายังไงก็ตามก็ต้องแจ้งข้อหาฆ่าผู้อื่นโดยเจตนาค่ะ
และข้อหาพกพาอาวุธมีดมาบนทางสาธารณะในเมืองหมู่บ้านโดยไม่มีเหตุอันควร
ควบคุมตัวแล้วก็เอาของกลางไปด้วยนะคะส่งพนักงานสอบสวนสพบางเสาทง
เพื่อดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป
สุดท้ายจะเป็นการป้องกันตัวหรือไม่อย่างไรก็ต้องไปว่ากันในชั้นศาล
ก็ต้องไปตามอีกคนนึงให้ได้ใช่ไหมจะได้รู้ว่าเหตุการณ์มันเกิดอะไรขึ้นนะครับ